เริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยนะคะสำหรับคุณคิววงฟลัว
ประสบอุบัติเหตุถูกรถมอเตอร์ไซค์ชนนะคะ
ต้องถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีการผ่าตัดสมองด้วย

ทางทีมแพทย์โรงพยาบาลกรุงเทพก็ได้ออกมาชี้แจงถึงอาการแล้วก็การผ่าตัดสมอง
ว่าเป็นไปอย่างเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้คุณคิวปลอดภัยแล้ว
นาวาอากาศเอกพิเศษนายแพทย์ไพศาลจันทรพิทักษ์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลกรุงเทพสายกิจกรรมพิเศษ
และผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงกฤษณีกาญจนพันธ์
ศัลยแพทย์สมองและระบบประสาท
ร่วมแถลงความคืบหน้าหลังการผ่าตัดสมองคิวสุวีระ
หรือคิววงฟลัวที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถจักรยานยนต์ชนเมื่อเช้าวานนี้
ผลการผ่าตัดระบายเลือดที่ข้างบริเวณเหนือเยื่อหุ้มสมองด้านซ้าย
เป็นที่น่าพอใจ สามารถเอาก้อนเลือดออกได้ทั้งหมด
คนไข้รับรู้และสามารถพูดคุยได้ตามปกติ
เพื่อติดตามอาการบวมช้ำของสมองว่าจะเพิ่มมากขึ้นหรือไม่
รวมถึงปริมาณเลือดจางๆบริเวณใต้เยื่อหุ้มสมองด้านซ้าย

ส่วนหายปลาร้าด้านขวาที่หักไม่จำเป็นต้องผ่าตัด
เพราะกระดูกสามารถเชื่อมต่อได้เอง
ยังถือว่าคนไข้ยังไม่พ้นขีดอันตราย
และหากภายใน ห้า วันนี้ไม่มีอาการทางสมองเพิ่มขึ้น
ก็สามารถออกมาพักฟื้นในห้องพักปกติได้ค่ะ
แล้วก็มี เยื่อ แล้วก็เลือดบางอยู่ใต้เยื่อหุ้มสมองข้างซ้าย
แล้วก็มีสมองข้างซ้ายด้านหลังช้ำนิดหน่อย
ได้รับการผ่าตัดแล้วก็สามารถเอาเลือด ที่อยู่เหนือเยื่อหุ้มสมองออกได้ทั้งหมด
หลังจากห้องออกจากห้องผ่าตัดคนไข้ก็ตื่นรู้ตัวดีนะ
แล้วก็คือทำตามสั่งทำคุยได้รู้เรื่อง
พบว่าเลือดที่เป็นอันตรายได้รับการเอาออกไปหมดแล้ว
ส่วนที่เป็น เลือดบางยังเห็นบางอยู่
แล้วก็ที่ช้ำก็ยังช้ำเท่าเดิม
เพื่อดูว่าสมองช้ำเนี่ยจะช้ำบวมขึ้นไหม
แล้วก็เลือดที่อยู่ใต้เยื่อหุ้มสมองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นอีกไหม
ถ้ามันไม่เพิ่มขึ้นมันก็จะโดนระบบ
ของร่างกายมากำจัดมันไป ดูดซึมกลับนะกระดูกไหปลาร้าก็หัก คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์คือหักแยกออกจากกัน

แต่ว่าแพทย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านกระดูกและข้อก็คิดว่า
การรักษาคงไม่จำเป็นที่จะต้องผ่าตัด
กระดูกหายปลาร้าก็เป็นกระดูกที่ ไม่ไม่คือหมาติดกันได้

ไม่ว่าจะยังไงก็ตามคนไข้อาการตามจริงคือคนไข้ดีมาก
ก็คือตอนนี้สามารถดื่มน้ำได้แล้ว
แล้วก็หมอก็จะให้อนุญาตให้ทานอาหารอ่อนเย็นนี้